คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเรื่องของการซ้อมกันหน่อยนะครับของกำลังพลทุกภาคส่วนนะครับ
ที่ไปร่วมปฏิบัติภารกิจนะครับในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นการซ้อมรวมกันเป็นครั้งแรกในขบวนพระยุหายาตราทางสถลมาตร
ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสง่างามและสมพระเกียรติครับ ที่ลานอเนกประสงค์กองทัพภาคที่หนึ่งกรมมหาดเล็ก
ราชวรลบรักษาพระองค์ที่ สิบเอ็ด ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
คณะทำงานฝ่ายปฏิบัติการและดำเนินการจัดขบวนพยุหายาตราทางสถลมาศจัดให้มีการฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สาม พยุหายาตราทางสถลมาศ
เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้า
โดยเป็นการฝึกซ้อมรวมกำลังพลและทุกส่วนปฏิบัติในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สามพายุหยาตราทางสถลมาศเป็นครั้งแรกรวมกว่า หนึ่งพัน คน
สำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้ได้จำลองลานฝึกให้มีระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร เท่ากับเส้นทางยาตราริ้วขบวนที่ สาม
รวมทั้งได้จำลองพื้นที่อุปสรรคที่มีระยะทางแคบ เช่นประตูพิมานชัยศรี ประตูวิเศษชัยศรีที่มีความกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตร
และสะพานผ่านพิภพลีลาซึ่งเป็นจุดเลี้ยว
นอกจากนี้ได้นำเครื่องสูงเครื่องประกอบจำลองและพระราชยานองค์จำลองมาใช้ประกอบการซักซ้อม
เช่นพระที่นั่งพระราชยานพุทธตานองค์ทอง เป็นพระที่นั่งพระราชยานพุทธตานทององค์จำลอง
กรองมโหระทึกกรองชนะและเครื่องสูงมาฝึกซ้อม
เพื่อให้เกิดความคุ้นชินกับสภาพการเดินในระยะทางจริง
หลังจากนั้นก็เป็นการทราบจุดเปลี่ยนกำลังพลแบกหามพระที่นั่งพระราชยานพุทธตาลทอง
เพื่อนำปัญหาอุปสรรคต่างกลับไปรับการแก้ไข
เมื่อจัดริ้วขบวนพร้อมพลโทนัทธวัฒน์อคณิบุตร
ในฐานะเป็นรองภูมิในการจัดขบวนพระยุหาญาตราทางสถลมาก
จึงออกคำสั่งเริ่มการฝึกซ้อมเป็นการฝึกซ้อมแบบรวมตามลำดับพระราชพิธีจริง
โดยเริ่มจากการเทียบพระที่นั่งพระราชยานพุทธตานทององค์จำลอง

เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหน้าพระราน
แล้วช่วงบ่ายจึงซักซ้อมต่อในเส้นทางที่สอง จากวัดบวรนิเวศวิหารไปยังวัดราชบพิตร
และเส้นทางที่สามจากวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
แล้วกลับเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
การซักซ้อมใช้เวลาตลอดทั้งวันของเมื่อวาน เป็นไปอย่างสง่างามสมพระเกียรตินะครับ
สำหรับการฝึกซ้อมในช่วงบ่ายพลเอกอภิรักษ์คงสมพงศ์
ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
และผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์ เก้าศูนย์
เดินทางมาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพล
ริ้วขบวนที่สองริ้วขบวนราบใหญ่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
และซักซ้อมรวมริ้วขบวนที่สามอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับ